ช่วงตลอดตลาด

ตลาดวันนี้มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวจะพาไปนี่จังหวัดปราจีนบุรีก่อน
มาดูราคาสินค้าในตลาดกันก่อนก็ได้ค่ะ

เห็ดฟางหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดนางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดหูหนูค่ะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไปเช็คราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนค่ะ
เนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่
แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อนี่นะคะ
ส่วนเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็ไข่ไก่
เบอร์ศูนย์วันนี้อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองจ้ะ